ที่เมืองเหนือก็ไปต่อที่เมืองเหนือกันเลยมีอีกที่หนึ่ง

ก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
พาไปที่หนึ่งที่ที่คนมีความรักจะต้องชื่นชอบแน่นอน
เพราะว่ามันมีบรรยากาศที่โรแมนติก
แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักแฝงอยู่ในนั้น
ก็คือที่ผาวิ่งชู้ค่ะ
ย้อนรอยอดีตรักอมตะพอวิ่งชู้
อยู่ที่บ้านดงดำตำบลฮอตอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ที่นี่ก็เป็นหน้าผาหินธรรมชาติ
ท่ามกลางทิวเขาวิวทิวทัศน์สูงตรงาน
เราได้สัมผัสวิวที่สวยงามค่ะ
แล้วก็ได้พบกับตำนานรักอันอมตะของที่นี่

จะมีรูปปั้นชายหญิงคู่หนึ่ง
แล้วก็มีม้าสีขาวตัวหนึ่งอยู่ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ
ใครที่แวะเวียนเข้าไปก็จะได้เห็นด้วยนะคะ
ว่ามีรูปปั้นม้าแล้วก็มีรูปปั้นผู้หญิงผู้ชายขี่ม้าอยู่ด้วย
คือเรื่องราวที่มีรูปปั้นม้าและผู้หญิงผู้ชายอยู่
ก็มาจากเรื่องราวของชายหญิงคู่หนึ่งค่ะ
คือพระนางแอ่นฟ้าและน้อยสิง
ทั้งสองคนนี้เป็นคนต่างชนชั้นกัน

แต่ความรักมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้
เพราะว่าเขาต่างชนชั้นก็เลยโดนกีดกัน

ในอดีตพ่อของพระนางแอ่นฟ้าคือพระยาแสนโทเจ้าเมืองลำพูนค่ะ
พอหนีไปแบบนี้แล้วไม่ใช่เรื่องง่ายสิคะ
เพราะไม่ว่าจะหนีไปทางไหนก็เจอแต่ความตายเจอแต่อุปสรรค
ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจขี่ม้ากระโดดหน้าผา
พิสูจน์ความรักแล้วก็ตายไปพร้อมกัน
นี่ค่ะสถานที่แห่งนี้ก็เลยกลายเป็นตำนานแห่งความรัก
ผู้คนที่มากราบไหว้มาขอพรที่นี่
ส่วนใหญ่ก็จะมาขอเรื่องให้ความรักนั้นสมหวังสมดังปรารถนาให้มีรักเป็นนิรันดร์เป็นอมตะ
ตามตำนานที่ถูกกล่าวขานจากคนเท่าคนแก่
นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่เรียกว่าเอามาแนะนำกัน
มาบอกเล่ากันเพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นเขามีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่นะคะ
ไม่ใช่แค่ไปถ่ายรูปแล้วกลับบ้าน ที่มาที่ไปเขาเป็นอย่างไรเนี่ย ครับ
คุณผู้ชมเราต้องไปเที่ยวเอาแบบให้ถึงแก่นเที่ยวท่องเที่ยวทั่วไทยเก๋ไก่สไตล์ลึกซึ้ง
โอ้สุดยอดเลยนะไปเที่ยวเมืองเหนือไปแอวเมืองเหนือกัน